คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยกันกับเรื่องของการปฏิรูปวงการตำรวจ
จากการที่คณะทำงานขับเคลื่อนและประสานงานการปฏิรูปองค์กรตำรวจ
เร่งดำเนินการให้เสร็จมีการวางกรอบไว้สามระยะ
คือ หนึ่ง ปี ห้า ปี และ ยี่สิบ ปีนะครับ
และวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ
เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพเลยครับ

ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะรู้เลยนะครับว่ารายการนี้ได้พูดถึงการปฏิรูปตำรวจหลายครั้ง
และทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องปฏิรูปตำรวจ
จะมีไลน์ส่งข้อความมามากพิเศษทุกครั้ง
แปลว่าคนไทยมีความอัดอั้นตันใจกับเรื่องตำรวจมาก
ฉะนั้นทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องปฏิรูปตำรวจ
จะมีข้อเสนอแนะอะไรต่ออะไรมาเยอะ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
เป็นข่าวใหญ่ในฐานะรองผบตรบอกว่าได้รับความเห็นชอบ
มาจากผบตรประกาศแผนการปฏิรูปตำรวจ
คนเห็นด้วยก็เยอะคนปรามาทก็เยอะ
ว่านี่ฝันไปหรือเปล่า ต้มประชาชนหรือเปล่าถึงขนาดนั้นก็มี
ฉะนั้นช่วงระยะเวลาสิบกว่านาทีตรงนี้
ขอพูดคุยกับพลตรวจพงศพัฒน์หน่อยครับ

สวัสดีครับท่านรองครับ สวัสดีครับมีคนประมาทว่าฝันไปหรือเปล่า ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพ ครับครับ
หลอกต้มประชาชนหรือเปล่ามาสร้างภาพ

มีอะไรที่จะยืนยันว่าคราวนี้เอาจริง

เป็นความตั้งใจของพวกเราเองเลย นะครับ ฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านก็อยากให้ฝันเนี่ยมันเป็นจริงสักทีหนึ่ง นะครับ อ่า
พี่น้องประชาชนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ก็

คุณสุภาพก็อยู่ในวงการนี้มาเยอะนะครับ เป็น ฮะฮะ
นักข่าวสายตำรวจตำรวจก็พูดจากันในเรื่องของการปฏิรูป

วันนี้เรากำลังมาทำฝันให้เป็นจริง

แต่ว่าขบวนรถไฟแห่งการปฏิรูป
ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เคลื่อนออกจากสถานี ฮะ

วงการตำรวจชิงปฏิรูปปฏิรูปตำเองเสียก่อน
เพราะมิฉะนั้นแล้วคนอื่นเข้ามาปฏิรูปให้

เราฟังความคิดความเห็นข้อเสนอแนะอะไรต่าง

สปชสปทนโยบายท่านนายกท่านรองนาย

แล้วถึงมาสรุปว่ามีสิบเรื่องที่เราต้องเร่งรัดดำเนินการ
กรอบระยะเวลา สาม ส่วนด้วยกันเอาละ

ขอสองเรื่องที่คิดว่า
คนไทยก็รู้ว่าสองเรื่องนี้คือต้นต่อของปัญหาตำรวจ
หนึ่งเรื่องโยกย้ายแต่งตั้ง ถูกต้องครับ
ถ้าตำรวจไปอยู่ในท้องที่ไหนท้องที่ดี
แล้วก็ต้องจ่ายเงินต้องเสียเงินซื้อตำแหน่ง
เขาก็ต้องไปถอนทุนคืนต้องไปหาผลประโยชน์คืน
ในที่สุดการบังคับใช้กฎหมายก็ไม่เป็นไปตามคันลองที่มันควรจะเป็น
ไปรูปหน้าปลาจมูกเพราะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง

คุณสุภาพว่าเนี่ยเป็นประเด็นแรกของในสิบประเด็นของการปฏิรูป

พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้เรื่องเหล่านี้มันเป็นตำนาน
ที่เล่าเพียงแต่เล่าขานกันมาในอดีตเท่านั้น

แต่ บัดนี้เป็นต้นไปไม่มีแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว

ในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ อืม
ลงนามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย
กฎกตลใหม่ว่าด้วยการแต่งตั้งโยกย้ายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จะใช้ในการแต่งตั้งวาระประจำปีปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ อืม
แม้ว่ากฎกตลเนี่ยจะเป็นกระดาษ สองสาม แผ่น ไม่ยาวมากนะครับ เออ เออ
แต่ว่าเป็นกฎกตลฉบับใหม่ที่ได้ปิดช่องว่างฉบับเก่า
เฉพาะประเด็นที่คุณสุภาพพูดถึงประเด็นที่พี่น้องประชาชนกังวลใจ
รวมถึงตัวข้าราชการตำรวจด้วย
ว่าแหมจะย้ายแต่ละทีจะขึ้นตำแหน่งแต่ละครั้ง
มันต้องวิ่งเต้นเส้นสายมันต้องใช้โน่นใช้นี่

แต่การปฏิบัติทำฝันให้เป็นจริงเนี่ยก็อยู่ที่ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น
ผู้บังคับบัญชาที่จะเป็นคนพิจารณาเลือกผู้ใต้บังคับบัญชา
ตามความรู้ความสามารถอาวุโสอะไรต่างๆนี้

เวลาเขาเลือกมาเนี่ยบนโต๊ะก็บอกว่าเลือกมาโดยกฎเกณฑ์
แต่ว่าใต้โต๊ะมันก็รู้กันอยู่ว่าถ้าไม่มีจ่ายใต้โต๊ะไม่ได้หรอก
แล้วทำยังไงจะไอ้กระดาษสี่ สามสี่แผ่นเนี่ยจะไปป้องกัน
ก็กระดาษ สามสี่ แผ่นนี้จะเอาทุกอย่างมาอยู่บนโต๊ะ
ผู้บังคับบัญชาต้องรับผิดชอบนะครับ
คือสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยมันอาจจะเป็นนามธรรมนิด
ว่ากระดาษ สามสี่ แผ่นจะช่วยไม่ให้มีการซื้อขายตำแหน่งยังไง
จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถที่มีประสบการณ์เลื่อนตำแหน่งจริงหรือไม่
แต่ว่าอันนี้จะเป็นบทพิสูจน์นะครับพิสูจน์หลายคนเลยนะครับ
พิสูจน์ตั้งแต่หัวขบวนจนย้ายท้ายขบวนเลยนะครับ
แล้วผมว่าเพื่อนข้าราชการตำรวจ
สัญญบัตรประมาณ สองสาม หมื่นคน ชั้นประทวนอีกแสนกว่าคนเนี่ยก็กำลังดูอยู่
ว่าไอ้กฎกตลใหม่ที่ว่าดีนักดีหนาเนี่ย
หรือผู้บังคับบัญชาที่ได้เรียนรู้ต่างๆว่า
จากอดีตเป็นมาอย่างไรมีบาดแผลตรงไหนจะแก้ไขกันอย่างไร

ถ้าทำได้ จริงอย่างนั้นก็แปลว่าตำรวจระดับยอดบนเนี่ยนะครับ
ที่เคยได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ครับ

ขบวนการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครั้งนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า
ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิรูปกันตามประเด็นตามโครงสร้างตามรูปแบบหน่วยงาน
หมายถึงว่าการปฏิรูปครั้งนี้จะขับเคลื่อนไปได้เนี่ย

ไม่จ่ายเงินแต่ผู้ใหญ่คนนั้นฝากมา

รัฐมนตรีฝากมาปฏิเสธเขาได้เหรอ

แต่ว่ากลไกขั้นตอนกระบวนในการในการจะคัดเลือก
ในการจะแต่งตั้งในการจะสัญหานั้น
มันมีระบบระเบียบปฏิบัติอยู่แล้ว นะครับ อืม
เอาเป็นว่าท่านลองเชื่อว่า
จากนี้ไปเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า

ไม่มี เอาเอาเป็นว่าเราตั้งเป้าว่าไม่มี ไม่มี
แต่ว่าถ้ามีหรือพบว่ามีหรือรู้มีเห็น
มีคนดำเนินการมีคนไปมีผลประโยชน์
ผมว่าไม่รอดสายตากับพวกเราที่นั่งอยู่ในเป็นบอร์ดกตล.

ถ้าเราตั้งใจจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น

มีคดีความขึ้นโรงพักเสียเปรียบเขา

สู้คนมีเงินไม่ได้ตำรวจก็เข้าข้างคนมีเงิน ตำรวจไม่ได้เข้าข้างคนจนความยุติธรรมเบี่ยงเบน
ที่สุดส่งฟ้องส่งไปอายการอายการส่งฟ้องศาล

เพราะว่าสำนวนที่ตำรวจทำมาแต่ต้นเนี่ยมันบิดบวนมาแต่ต้น
เขาถึงบอกว่าคนในคุกเวลานี้หลายคนที่เป็นคนสุจริต
คนนอกคุกเวลานี้ที่ลอยนัวหลายคนเป็นคนผิด
ทำยังไงกระบวนการขั้นต้นตรงนี้
ตำรวจถึงจะให้ความเป็นธรรมนายบีนายกนายขอนายคอ
ผมเริ่มต้นเลยว่าเราไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่คุณสุภาพพูดถึง
เรายอมรับว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องปฏิรูป

ส่วนใหญ่คุณสุภาพคงจะเห็นท่านผู้ชมคงจะทราบ
ว่าเวลาขึ้นโรงพักก็จะมีพนักงานสอบสวนคนหนึ่ง อ่า

แล้วก็ทำสำนวนการสอบสวนรวบรวมอย่างไร

มีคนฝากมีคนบีบมีคนเค้นมาอะไรต่าง
ต่างๆก็ รับผิดชอบอยู่คนเดียวเนี่ยจน สุดท้ายก็มีความเห็นทางคดีเออเออเออ อืม
แต่ต่อไปนี้การปฏิรูปซึ่งนับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
ต่อไปกระบวนการทำสำนวนหรือรับผิดชอบสำนวน

จะทำเป็นองค์คณะ มีหัวหน้าทีม อืม
มีลูกทีมมีผู้ช่วยพนักงานสอบสวน
มีเจ้าหน้าที่ตรวจสถานที่เกิดทำเป็นทีม

ไม่ต้องไปคอย ไม่ต้องไปเข้าคิวคอย

นั่งกว่ามีคนมาแจ้งความสิบคนยี่สิบคน
รอกันตลอดทั้งวันไม่ใช่แล้ว

มีพนักงานสอบสวนที่ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง
พนักงานสอบสวนตามสถานีตำรวจต่างๆทั่วประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แห่งเนี่ย
เราก็กำหนดกรอบว่ามีสารวัตรคนหนึ่ง

คราวนี้เราก็จะมีการเกลี่ยกำลังจากที่คดีน้อย
แต่มีกำลังคนเยอะมาสู่โรงพักที่มีคดีมากๆ
เพื่อให้เพียงพอต่อการที่จะบริการประชาชน
ในการแจ้งความมีกำลังพลเพียงพอในการที่ออกไปตรวจที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่คุณสุภาพยกหูไปบ้านผมถูกขโมย
นะครับร้อยเวรมาแล้วแต่ต้องรอเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานอีกแปดชั่วโมง

ทุกคนจะไปเป็นองคาพยพเป็นทีม

เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน
ทั้งในการทำสำนวนทั้งในการสอบสวนสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน

ไม่ใช่ว่า ดูแลเฉพาะคนมีตังค์

คนรวยคนไม่มีเส้นก็ติดคุกไปไม่ใช่อย่างนั้น
ครับเพราะฉะนั้นที่เราพูดเนี่ยหมายถึงว่ามันมีคดีเกิดขึ้นจริง
แล้วก็มีข้อคิดข้อสงสัยต่างที่จะเกิดขึ้นมา
แต่ตอนนี้การเริ่มต้นปฏิรูปในครั้งนี้
เราก็เอาประสบการณ์สิ่งที่เคยเกิดขึ้น

มาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่การ ปฏิรูปที่ คือ
ที่อยากจะให้มันทุกอย่างที่เราคุยอยากให้มันเป็นตำนานจริง อืม

แต่ว่าสังคมไทยมันระบบอุปถัมภ์นะครับ
รถชนกันเนี่ยต่างคนต่างหายกหูหาคนที่มี เส้นถูก ต้องครับ
แล้วให้สั่งไปที่สอนอนี้ทีว่าช่วยดูแล หน่อย ครับครับ
สารวัตรคนหนึ่งเคยบอกผมว่ารถชนกันตูมทั้งคู่กรณีเนี่ย
ไปหาผู้ใหญ่คนเดียวกัน เออ เพราะอะไรเ พราะเขาไม่มั่นใจ
ก็ใช่ เขาไม่มั่นใจต่อการทำงานของตำรวจ
แต่ถ้าตำรวจปฏิรูปตัวเองสร้างความมั่นใจ
สร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาว่าตำรวจ

พนักงานสอบสวนร้อยเวรจะดูแลทั้งผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหา
อย่างตรงไปตรงมาภายใต้กรอบของกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง
ถ้าเราเดินตรงตรงตรงกลางเนี่ยผมไว้ละ
ในที่สุดพี่น้องประชาชนเมื่อเขายอมรับ

เพราะเขามั่นใจว่าพนักงานสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมกับเขาได้
คือทั้งหมดเนี่ยนะ ระดับพนักงานสอบสวน ที่เป็นขนาดร้อยเอกร้อยโทแล้ว ครับ

คำถามก็คือว่าการปฏิรูปตำรวจคราวนี้
ผู้ใหญ่ตั้งแต่พบตรลงมาถึงท่าน
ลงมาถึงระดับผู้บัญชาการ เข้าใจตรงกันหรือยัง
เข้าใจตรงกันก่อนที่จะเราจะขับเคลื่อนขบวนรถไฟ
โบกี้นี้ออกจากสถานีเนี่ยเราเข้าใจตรงกันแล้วว่า
เราจะไปข้างหน้าอย่างไร เราจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่
มีสถานี หนึ่ง ปี ห้า ปี ยี่สิบ ปี แล้วเราจะทำอะไรบ้าง
แต่ละโบกี้แต่ละประเด็นที่จะมีการปฏิรูป
จะมีการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เร่งรัดการดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้
ผู้บังคับบัญชาที่เคยได้จากผลประโยชน์จากการโยกย้ายแต่งตั้งซื้อขายตำแหน่ง
ผู้บังคับบัญชาที่เคยได้จากเงินที่ไปคุ้มครองบาร์ไนท์คลับอาบอบนวด

เลิกแล้วครับ เลิกครับเลิกครับ เราจะทำอย่างตรงไปตรงมา พร้อมจะพร้อมจะเลิก
เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยความเป็นธรรม แล้วก็ตรงไปตรงมา
ทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนยังหงุดหงิดมากเลย
แต่ความจริงใจเราคิดแล้วว่าอันนี้จะต้องตั้งด่านหาตังค์แน่นอน

แล้วถ้าไป มอเตอร์ไซค์ตรวจคันไหนก็ลงผิด
ร้อยสองร้อยรถกระบะผิดรถบรรทุกผิด
ใช่ หรือสถานบริการเปิดเกินวงเกินเวลา เออแล้ว
ต้องเสียเงินให้ตำรวจหมด ทุกคนก็คิดอย่างนั้นเอาละ
ยังอยู่ไหม อะตอนนี้ไม่มีแล้วครับครับ วันนี้เราจะเริ่มต้น
เราจะทำในสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันหายไป นะครับมันอาจจะใช้เวลาบ้าง ครับ

แต่ถ้าถ้าใครไม่ร่วมมือตำรวจสองแสนกว่าคนเนี่ยไม่ร่วมมือถือ

เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เห็นผลทันที
แต่ว่าเราก็มีกรอบระยะเวลานะครับ อืม
ปี ห้า ปี ยี่สิบ ปี ในวัย
ในช่วงอายุเราเนี่ยเราได้เห็นแน่ว่าตำรวจเริ่มปฏิรูปตัวเอง
แล้วก็เป็นไปในตามที่เป็นไปตามคาดหวังของพี่น้องประชาชนหรือสังคม

เรื่องเอาล่ะกรอบปฏิรูปมากมายก่ายกอง
แต่ว่าผมหยิบเอามาสองเรื่อง
เรื่องนี้กระทบเกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งสิ้น
คำตอบจากพลตำรวจพงศพัฒน์

จากนี้ไปจับตาดูกัน จากนี้ไปจับตาดูกัน
ว่าเรื่องที่ว่านี้จะกลายเป็นตำนานหรือยังอยู่

แต่เราได้เห็นความตั้งใจของวงการตำรวจที่จะทำเรื่องนี้
ขอบพระคุณท่านรองผบตรครับ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ

สวัสดีครับ และนี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ